ท่านผู้ชมครับลองตามหาความจริงกันเพิ่มเติมหน่อยกันแล้วกัน
เรื่องของคุณลุงขายลอตเตอรี่อยู่ที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรี

ที่ว่าเมื่อวานนี้ขี่จักรยานยนต์ไปใช่ไหม
เมื่อวันก่อนสิ อ่าเห็นไหม ที่เราเล่าไปเมื่อวาน
แล้วมีคนที่เขาเอากล้องวงจรปิดเนี่ยมาโพสต์ในติ๊กต๊อก
บอกลุงขายให้ใคร เนี่ยเหมือนยืนคุยกับใครเหมือนขายลอตเตอรี่ให้ใคร
ใช่ไหมมีหยิบหยิบจับจับ
แล้วลุงแกยืนยันว่าขายให้ผู้หญิงคนหนึ่งยืนใส่ชุดนอนซื้อลอตเตอรี่ลุงสองใบ
เออเพราะเขาไปตามหาลุงจนเจอ ค่ะ
ลุงให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกผมขายให้จริงนะเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง

เราก็ยังสงสัยเอ๊ะหรือมุมกล้องมันจะมองไม่เห็นผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
หรือลุงแกจำผิดหรือเปล่า
หรือถ้าเอาแบบหนักสุดเลยนะ ค่ะ
ลุงแกโกหกหรือเปล่า ค่ะ
หรือว่าคนเอาคลิปมาลงสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า
ค่ะแต่มันก็เป็นกล้องวงจรปิดเหรอหรือยังไงคะ
คนยังสงสัยอยู่ถึงวันนี้นะ ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าอะไรนะเลขที่ที่ผีสาวคนนี้มาซื้อไปเนี่ย
เมื่อวานลุงแกบอกอะไรนะห้าเจ็ดหรือ อ๋อเหรอคะเหรอคะแล้วถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูก ไม่ออกนะ แต่ทีนี้มันก็ยังมีคำถามอยู่นั่นแหละว่าตกลงมันยังไงกันแน่นะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะคุณลุงอานนท์นะอายุหกสิบเจ็ดปีพ่อค้าลอตเตอรี่นะครับ
ตรงนี้เป็นถนนหน้าร้านขายของเก่านะฮะในพื้นที่หมู่สองตะบนท่าตูม
อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี ลุงแกเปิดแผงขายลอตเตอรี่ให้ลูกค้าเลือก
แต่ภาพมันเห็นชัดว่าแกอยู่คนเดียวนี่นะสิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทียี่สิบเก้ามิถุนายน
เวลาในกล้องมันจะเร็วกว่าเวลาจริงหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
คือลุงแกบอกความจริงแกมาจากร้านขายก๋วยเตี๋ยวแกกินก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
ไม่ไกลจากตรงนี้ฮะ คือแหมแล้วชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอก

คือร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นบอกแถวแถวร้านก็มีเหมือนกับมีต้นไม้ต้นตะเคียนหรือต้นประดู่อะไรอยู่นี่แหละ
ค่ะ มีคนเจอผีเยอะแล้วลุงแกกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแกขี่ผ่านมาแกบอกมีผู้หญิงโบก
ค่ะ ขอซื้อลอตเตอรี่หน่อย นี่ตอนขี่มาเห็นไหมเราไปได้เพิ่มมานะ อ่า อื
บางคนบอกต้องดูตั้งแต่ต้นสิ นี่ไงแกขี่มา จอดแล้วแกโวกกลับมา อืมนี่นะฮะ
วงจรปิดของบ้านชาวบ้านนะครับห่างจากจุดที่แกที่แกจอดขายลอตเตอรี่นะสักร้อยสองร้อยเมตร
เลยจากร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอกมาเล็กน้อย

คนที่ซื้อเนี่ยเดินย้อนกลับไปจะมีกล้องอยู่สองมุมนะฮะ
สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยอันนี้เวลาตรงนะ
แล้ววนกลับไปที่จุดเกิดเหตุ

เขาขี่ผ่านมาแล้วก็มีคนเรียก

รองศาสตราอาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์นะฮะ

ว่าแกขายให้ผีจริงหรือเปล่าเพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็นว่าแกยืนอยู่ยืนคุยอยู่คนเดียว
เพราะฉะนั้นคนที่รู้ดีที่สุด ก็คือลุงอานนท์นั่นแหละนะ
และอาจารย์ออสคิดว่าน่าจะเป็นการคุยกับตัวเองหรือเป็นการอธิบายอะไรบางอย่าง
เป็นการตรวจเช็คลอตเตอรี่ในแผงของตัวเอง
แต่เพลิงกล้องวงจรปิดจับไว้ในลักษณะที่คล้ายกับพูดคุยกับคนที่อยู่ข้างหน้า
แต่ว่าไม่มีคนปรากฏนะครับเรื่องนี้ก็คงต้องเป็นปริศนาในตัวคนขายเอง
ที่จะยอมเฉลยหรือไม่ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะครับ
ขายให้กับมีคนอยู่ข้างหน้าจริงหรือไม่ หรือไม่มีจริง ๆ เลย แล้วตัวเอง acting
บางคนบอกแกหยุดรถเพื่อเช็คลอตเตอรี่หรือเปล่า
มันมีมันมีจังหวะเหมือนกับลมมันพัดนะฮะอ่าอาจจะเหมือนมีคนหยิบ
แต่ความจริงคือนี่จังหวะนี่ลมมันพัด เห็นไหม นี่นี่
แล้วที่แกหันไปเนี่ย แกหันบังแบบบังทิศลมหรือเปล่า
ค่ะไปจัดระเบียบลอตเตอรี่แกหรือเปล่าที่แผง
มันเลยดูเหมือนกับหันไปขายของให้คน ใช่ไหม
แต่ก็เหมือนที่อาจารย์ออสบอกอะ ก็ลุงอานนท์อะ
ตอบคำถามได้ดีที่สุดว่าตกลงคือจัดระเบียบลอตเตอรี่
เพราะว่าลมพัดเลยต้องหันหลบลมหรือว่าหันไปให้คนดู
เพราะว่าเขาจะซื้อลอตเตอรี่แล้วบอกซื้อสองใบใช่ไหมดึง
ใบสองใบอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะแต่ถามว่าอ้าวแล้วมันหายไปจริงหรือเปล่า
แล้วไหนหน้าเงินที่ขายไป ก็มันซื้อขายกับผีไง
มันก็เลยใบลอตเตอรี่เลยไม่ได้หายจริงแล้วก็เงินก็ไม่ได้มาจริง
แต่แกรู้สึกว่าแกได้จริง เพราะแกขายให้ผี
แต่คนบอกแกหลบลมหรือเปล่า อาจจะจังหวะจอดรถเพื่อตรวจนับแล้วลมพัดพอดีก็เลยหันไปเหมือนกับอืม
เมื่อวานลุงอานนท์ยืนยันไปรอบนึงแล้วนะฮะว่าขายจริงนะฮะ
ขายลอตเตอรี่ให้ผีจริงลุงอานนท์บอกว่าเอางี้
ขายก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอก ห่างจากจุด ที่ขายลอตเตอรี่ให้ผีสองร้อยเมตร
นี่ก๋วยเตี๋ยว หมูสูตร ผีบอก โอ้โห แค่ชื่อก็น่ากลัว อุ๊ยอืม ผีบอกจริง
คือตรงเนี้ยนะฮะลุงบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีผู้หญิงนะ
ผิวขาวผมประบายหยักศกช่วงปลายนะหยักโศกช่วงปลาย
ลุงก็จอดรถไปขายให้เขาซื้อสองใบ สองใบเนี่ย ลุงขายไปเนี่ย
เท่าไหร่อะ ร้อยหกสิบบาท เมื่อวานลุงบอกขายเท่าไหร่นะ
ขายให้ผี ผีแหมจริงมันซื้อเกินราคานะผีเนี่ย ค่ะ
ก็ขายเลขห้าเจ็ดห้าเก้าสุดท้ายเนี่ยก็ผู้หญิงคนนั้นก็เดินไป
ซึ่งแถวนั้นมีต้นประดู่ใหญ่อยู่เขาก็ยังหันมองตามอยู่เลย
ซึ่งต้นประดูกตรงนี้คนเชื่อกันว่ามีผีตะเคียนอยู่

ยืนรอเรียกจริงผมถึงจอด
ถ้าเขาไม่เรียกผมจะไปจอดรถทำไมอยู่ตรงป่าแถวนั้นเปรียว
อย่างนั้นไม่มีคนไม่มีผู้พ่าน

เพราะผมก็ต้องไปจอดเฉพาะที่ตรงไหนที่เราจะขายมีลูกค้าเยอะ
แต่ว่าเออปวดปัสสาวะหรืออะไรอย่างนี้
ก็อย่างนั้นจอดแต่ก็ไม่ได้เปิดแผง
แต่ผมบอกตรงว่าไม่รู้เรื่องเรื่องการเล่น โทรศัพท์เล่นเน็ตเล่นพวกนี้ผมไม่เป็น

รอบหน้าจะขี่รถผ่านตรงนั้นอีกไหม
ผ่านต้องผ่านครับผมทางผมต้องไปทำมาหากินผมต้องผ่านเส้นนั้นตลอด
ภรรยาลุงอานนท์ยืนยันนะฮะช่วยยืนยันอีกคนนึงนะครับ
บอกสามีขายลอตเตอรี่มาหลายปี

เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแบบทำคอนเทนต์ก่อนวันลอตเตอรี่ออก

แล้วเนี่ยฮะหลังจากลอตเตอรี่ออกวันนี้เนี่ย
เลขท้ายสองตัวหกหนึ่งนะ
แล้วก็เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ตรงกับรถจักรยานยนต์ของแกทั้งสองคันเลย
อ่า ลุงบอกน่าจะมีหลายคนถูกสลากนะฮะ
เพราะว่าตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยมีคนโทรมาถามทะเบียนรถอยู่หลายคน
เลย ถึงไม่มีเรื่องเนี้ย แม่กับพ่อก็ขายหมดทุกงวด แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างกระแสว่า เออต้องให้ตัวเองดังอย่างงู้นอย่างเงี้ยไม่ อะตามตามความคิดเห็นของแต่ละคน แม่ก็ยกให้เขา เขาไม่เชื่อก็เรื่องของเขา แต่ว่าแม่สุจริตใจว่าทำมาหากินกันแบบนี้ แล้วคนที่ไม่เชื่อล่ะ
เป็นเรื่องดีสำหรับคนที่เขาถามว่า
ทะเบียนอะไรเราก็บอกไป
คนที่โชคดีเขาก็อาจจะซื้อถูกใช่ไหม
คนที่ไม่มีโชคก็ซื้อแต่มันก็ไม่ไม่ตรงอะไรประมาณ

เจ้าของร้านขายของเก่าเนี่ยยืนยัน
ว่าเขาคือคนในกล้องวงจรปิดที่เข้าไปซื้อลอตเตอรี่

นี่เห็นไหมหลังจากภรรยาบอกเอ๊ะทำไมลุงยืนคุยอยู่คนเดียว ก็เดินไปบอกลุง
ว่าเออลุงนี่ลุงยืนอยู่คนเดียวนะลุงอยู่กับใครอะไรยังไง

ไม่ไม่ไม่ใช่แน่นอนเพราะ

ไม่รู้จักแกอยู่แล้วหนูก็เพิ่งมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
มาอยู่ที่กี่เดือนนะสามเดือนเหรอสามเดือนเพิ่งอยู่สามเดือน

อ่าเราก็ลองทดสอบยืนในมุมกล้องเดียวกันที่ลุงอานนท์ยืนเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ตรงนี้เลยนี่คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา
จะเห็นว่ามันไม่มีมุมอับนะ
ถ้าจะเดินไปทางของร้านก๋วยเตี๋ยว ก็ยังไงก็ต้องเห็นนะฮะ
ลองฟังดูนะฮะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่าเขาเคยเจอกันจริงนะ
แต่แกมาบอกให้หนูหันไปดูหนูไม่กล้าหัน

เช้ามาแกก็ใส่บาทให้เขาแค่นั้นแหละค่ะ
ผู้หญิงที่เจอได้อธิบายว่าเป็นยังไง
เขาอธิบายแค่ว่าผมปะบ่าผมหยิกปลายบ่า
ผู้หญิงใส่ชุดขาวลายดอกดอกเล็กดอกเล็ก
บางทีหนูก็ไม่ค่อยเชื่อไม่ได้ทำตามเขาอย่างที่ต้องการ
แต่มีล่าสุดลูกค้าทักมาเขาขอไข่สิบห้าลูก
เขาขอไข่สิบห้าลูกแต่หนูก็ต้องทำให้เขาอะค่ะ อ่าก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงเหมือนกัน ค่ะ